ความคืบหน้าคดีที่ครอบครัวของกำนันทวีศักดิ์นะครับ
กำนันตำบลปจังหวัดเชียงรายถูกยิงถล่มนะฮะ
ขณะกำลังขับรถกระบะไปกันนะครับ
แล้วทำให้ภรรยาของกำนันกับลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต
กำนันกับลูกชายคนเล็กบาดเจ็บสาหัสนะครับ
วันนี้มีพิธีในการฝังศพของลูกสาวของกำนันทวีศักดิ์นะครับ
เริ่มจากช่วงเช้าญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้าน
มาร่วมเตรียมงานฝังศพ เด็กหญิงธัญพรยอดมณีบรรพฤษ
จังหวัดเชียงราย ก็ร่วมกันเคลื่อนศพไปตั้งไว้ที่สารากลางหมู่บ้านอยู่ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะครับ
เพื่อประกอบพิธีตามประเพณีของชาติภัณฑ์มงค์มีการเป่าแคนตีกลองอยู่ข้างโรงศพ
เปิดฝาลงศพให้ญาติพี่น้องได้ดูตามพิธีกรรม ทุกคนก็ร้องไห้เสียใจมีชาวบ้านมาร่วมไว้อะไรเป็นจำนวนมาก
หลังจากนั้นช่วงบ่ายได้เคลื่อนขบวนศพนะครับไปที่หมู่บ้านห้วยหานตะบนปออำเภอเวียงแก่น
ไปยังเคลื่อนออกจากหมู่บ้านห้วยหานนะครับ
ยังสวนยางพาราหมู่บ้านรักแผ่นดินตำบลตับเต่าอำเภอเทิง
ก็ห่างไปสักประมาณยี่สิบกิโลเมตร
จุดนี้เป็นที่ดินของทางครอบครัวของกำนันทวีศักดิ์
ที่ตามประเพณีมงค์แล้วเวลามีใครเสียชีวิต
ก็จะมาฝังศพอยู่ที่นี่นะครับ
เวลาถึงช่วงเวลาเทศกาลสำคัญจะได้สะดวกในการมาดูแลหลุมฝังศพนะครับ
ขบวนศพใช้รถบรรทุกเสื้อผ้าแล้วก็ของเล่นผู้เสียชีวิต
พร้อมกับเครื่องเส้นไหว้มาประกอบพิธีฝังศพด้วย
มีการโปรยกระดาษเสมือนเป็นเงินเบิกทางให้กับคนตายไปยังจุดฝังศพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนที่จุดฝังศพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
มีการขุดดินกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะครับ
แล้วก็นำโลงศพใส่ลงไปในหลุมจากนั้นนำดินมากลบนะครับ
แล้วก็นำกิ่งไม้วางทับพร้อมกับพวงหลีดด้านข้าง
หลังจากนั้นก็เอาไม้ที่ใช้แบกลงศพซึ่งชาวมงค์จะเรียกว่าม้า
เอามาตัดครึ่งนะฮะตัดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ก็เหมือนกับการปล่อยม้าเพื่อให้นำศพไปส่งบนสวรรค์นะครับ
นี่ก็เป็นพิธีกรรมตามชาติภัณฑ์ของมงค์เขานะฮะ
ซึ่ง ภรรยาของกำนันทวีศักดิ์แม่ของน้องที่เสียชีวิตที่กำลังทำพิธีอยู่เนี่ย
ก็เสียชีวิตด้วย แต่ตามประเพณีของชาติมันมงค์เขาจะไม่ทำพิธีพร้อมกัน ใช่ค่ะ
ถ้าคนในครอบครัวเดียวกันเสียชีวิตพร้อมกันนะครับก็ต้องรอโอกาส อีกโอกาสหนึ่งนะครับ
ขณะที่นายเอกชัยเกษตรโสภาพันธ์ลูกพี่ลูกน้องของนายทวีศักดิ์บอกว่า
เท่าที่รู้กำนันไม่เคยมีปัญหากับใครเรื่องการที่ไปช่วยเจรจาปรณีประนอม
แก้ไขปัญหาความขัดแย้งให้กับคนในหมู่บ้าน ก็เป็นการทำตามหน้าที่
เพราะว่าเป็นผู้นำชุมชนเป็นกำนันก็ต้องแก้ไขปัญหาให้กับลูกบ้าน
พอไปช่วยเจรจาตัดสินให้เขาถ้าไปตัดสินว่าผิดเขาก็อาจไม่พอใจได้เหมือนกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องถึงขนาดที่ต้องมายิงกันจนขนาดนี้
ซึ่งต้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการจับกลุ่มคนร้ายแล้วก็หาสาเหตุให้ได้
ก็ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงกันนะเรื่องนี้นะ ไม่เคยมีปัญหา กับใครแต่ที่แกมี
เกิดมาไม่เคยมี ไม่เคยมีแต่ถ้ามีไปมีปัญหาไกลๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ต่างคนต่างไปเราก็ไม่รู้แต่ต้องไปทางแกด้วยนะ
ต้องไปสอบแกด้วยมีปัญหากับใครไหม
วัดรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
วันนี้ไปสอบปากคำกำนันทวีศักดิ์เพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลสวนดอกที่เชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าย้ายจากเชียงรายไปนะครับ
ก็ไปหาเบาะแสไปดูว่าปมสังหารนั้นจะมาจากอะไร

ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นสังหารเรื่องไหนทิ้งนะครับ
เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องการเมืองท้องถิ่น
หรือว่าเรื่องที่ไปร่วมมือกับหน่วยงานราชการ
ในการปราบรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น

ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองพบตรตอนนี้ก็สั่งให้พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์
เรตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่มาติดตามคดีนี้
เมษายนนี้นะครับวันจันทร์หน้านะฮะ
พลตำรวจเอกสุชาติจะลงพื้นที่มา
ประชุมชุดคลี่คลายคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องประเด็นสังหารป้มสังหารต่าง
ก็เดี๋ยวอาจจะได้ความคืบหน้าวันจันทร์หน้าก็รอฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ
กำนันทวีศักดิ์พร้อมกับครอบครัวรวมสี่คน
ขับรถกระบะจะกลับบ้านพัก
ระหว่างทางบนถนนสายบ้านร่มฟ้าทองบ้านผาตั้ง
หมู่สิบแปดบ้านร่มฟ้าทองตำบลปอำเภอเวียงแก่น
ก็ถูกคนร้ายดักยิงด้วยอาวุธสงคราม
ทำให้ภรรยากับลูกสาวคนโตเสียชีวิต
ส่วนกำนันทวีศักดิ์กับลูกชายวัยสามขวบ
ที่เป็นลูกคนเล็กบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ อ่า อืมค่ะ